ยังไม่สบายใจไปสดชื่นกับเครื่องดื่มอร่อยๆที่ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านขายกาแฟที่ขายกาแฟบนรถกระบะตกแต่งไอเดียแบบสุดเก๋สุดชิคเลยจ้า
โอ้โหเป็นรถกระบะเก่าด้วยนะคุณ
ใช่ไหมแต่เขาเหมือนดัดแปลงออกมาเป็นร้านขายกาแฟไปดูกันร้านนี้คือร้านต้นภูเลนะคะ
ตั้งขายอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
ตาก ที่เขาเอารองเท้ามาวางนี่คือเขาทำอะไร ที่ตากนะ
เอามาตาก ไม่ใช่มันอยู่ที่จังหวัดตาก
คือ เออคุณอะเคลิ้มอะ แต่เขาเอารองเท้ามาวางมาขาย คุณพูดไวแล้วคุณพูดให้ผมเคลิ้มตามไง
เขาเอามาขายที่จังหวัดตากเฉยใช่แล้วร้านนี้เป็นร้านกาแฟสุดชิคเลยเขาใช้รถกระบะเก่ามาดัดแปลงให้เป็นเหมือนซุ้มขายกาแฟนะคะ
ซึ่งร้านนี้เป็นแนวคิดของคุณลุงวิโรธอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคุณลุงมีไฟมากนะหกสิบเอ็ดปีเก่ามากจริง
คุณลุงเนี่ยเล่าถึงแนวคิดการทำร้านกาแฟนี้บอกว่าเมื่อก่อนลุงก็ประกอบอาชีพทำหลายอย่างแต่พออายุมากขึ้นก็เลยอยากทำเป็นหลักแหล่ง
ด้วยการแบบขายกาแฟดูไหมเนื่องจากตัวลุงเองเนี่ยเป็นคนชื่นชอบในการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ
แล้วคุณลุงมีสไตล์มากคุณดูใส่เอี๊ยมยีนไว้เคราเป็นนุ่มฮิปสเตอร์นะคะ
คือคุณลุงเนี่ยชื่นชอบการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ ก็เลยเริ่มศึกษาคนที่ชอบอะเขาจะศึกษาเรื่องอะไร
เมล็ดพันธุ์กาแฟ แต่ละสายพันธุ์มันมีรสชาติและความแตกต่าง กันออกไป เขาบอกว่าสนุกมาก
มันสนุกมากเลยนะคั่วแต่ละช่วงเวลาร สชาติไม่เหมือนกันกาแฟปลูกแต่ละที่รสชาติก็ไม่เหมือนกัน
รวมถึงวิธีการชงที่แตกต่างก็จะทำให้คุณได้รสชาติที่ไม่เหมือนกันนะคะ
เขาก็เลยอยากจะสร้างจุดเด่นให้ทางร้านด้วยการนำรถกระบะเก่าของตัวเองนี่แหละ
ดัดแปลงเป็นร้านกาแฟเลยแล้วก็ทางร้านเขาจะใช้กาแฟที่มีคุณภาพเลยนะ
ชงให้ลูกค้าคือคุณลุงเขาชอบเขาคัดสรรมาแล้วว่าดี
ก็เลยทำให้ร้านนี้มีกาแฟที่อร่อย
นี่เหมือนแกกดอะไรสักอย่างแล้วน้ำไหลโจ๊กไหล
ใช่ไหมเป็นวิธีการแบบชงกาแฟอย่างหนึ่งของเขาได้ใช้แรงดันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คุณลุงวิโรธเนี่ยจะใช้การคั่วบดกาแฟด้วยมือคุณเห็นไหมว่าคุณลุงเขาจะมีเครื่องบดมือนะคะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณเห็นมันเป็นเครื่องชงอัดลม
คุณเคยทานแบบกาแฟแบบในโตรไหมอันนี้ไม่เคยจริง
กาแฟไนโตรมันจะมีความเป็นเหมือนซัสเหมือนคุณดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลม
แต่เป็นรสกาแฟ ลองรู้ลองรู้ ใช่ ยกล้อบ้างโอยัวบ้างอะไรอย่างงี้ อันนี้ไม่รู้เลยนะ กาแฟโบราณ
คืออันนี้เขาใช้เครื่องอัดลมมันก็จะมีหลากหลายคุณไม่ชอบแบบอัดลม
คุณก็ทานแบบธรรมดาอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันแต่เขาก็คือประดิษฐ์คิดค้นวิธีการทำขึ้นมาเองนะคะ
ก็จะทำให้กลิ่นของเมล็ดกาแฟที่ได้มันหอมมากยิ่งขึ้น ใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปชมหรือไปชิมกาแฟของคุณลุงกันได้
ร้านชื่อว่าต้นภูเลจังหวัดตากนะคะเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างให้แล้ว
ให้ติดต่อสอบถามกันดูเผื่อใครมีโอกาสแวะเวียนไปอุดหนุนคุณลุงดูค่ะ
กาแฟเขาต้องหอมมาก ต้องเด็ดอะนะ